ท่านประธานวันนอร์ครับลงพื้นที่ให้กำลังใจโกดังพลุระเบิดที่นราธิวาสด้วยนะครับ ครับ ค่ะ
ใช่ฮะเพราะว่าความเสียหายเยอะเหลือเกินนะครับ
แล้วก็วันนี้ตำรวจบอกแบบนี้นะบอกว่าเจ้าของโกดังจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
แล้วก็เข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็การไปตรวจค้นโกดังแล้วก็ที่เก็บวัตถุอันตรายแบบนี้
พบอีกเป็นตัน อันตรายเหลือเกินนะครับ

เหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นราธิวาสเราติดตามความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุโกดังเก็บพลุระเบิดที่อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
ถึงตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่เท่าเดิมนะครับ

แล้วก็ผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายเป็นบาดเจ็บเล็กน้อย หนึ่งร้อยเก้า รายนะครับ

ส่วนชาวบ้านได้รับผลกระทบนะคุณนะกว่า สามพัน ราย
โดยเจ้าหน้าที่ยังคงปิดล้อมพื้นที่ที่เกิดเหตุเอาไว้รัศมีหนึ่งกิโลเมตร

เพราะว่ายังมีไอ้พลุบางส่วนที่หลงเหลืออยู่และอาจจะระเบิดขึ้นมาได้
อันนี้ต้องกันพื้นที่เอาไว้ก่อนเลยนะครับ
ส่วนที่บอกว่าได้รับผลกระทบ สามพัน ราย

บ้านเรือนพังเสียหายสถานที่ราชการแล้วก็ตลงตลาดเนี่ยนะฮะ
ทำให้หนึ่งไม่สามารถเข้าอยู่อาศัยได้ สองใช่

เลยเรียกว่าได้รับผลกระทบหลายพันรายนะครับ
ทีมข่าวของเรามีภาพภายในโกดังก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดด้วยนะคุณนะคือ
คลิปนี้เจ้าของโกดังได้ถ่ายเอาไว้เป็นกล่องพัสดุจำนวนมาก

ตั้งซ้อนกันอยู่ภายในโกดังนะฮะด้านในคือพลุและดอกไม้ไฟ
ที่เป็นข่าวออกมานะว่าเขาสั่งเอามาเก็บไว้เพื่อส่งขายให้กับมาเลเซีย
เวลามาเลเซียเขามีงานเฉลิมฉลองก็จะใช้พลุเนี่ย
โกดังที่เก็บไว้แบบน่าจะผิดกฎหมาย
เขาบอกไงพี่บุ๊คว่าอะไรนะสองคันรถบรรทุกขนาดใหญ่รวม
รวมแล้วก็ประมาณห้าตันหรือว่าห้าพันกิโลกรัม
คุณผู้ชมฮะยิ่งค้นยิ่งเจอวัตถุอันตรายเหล่านี้ในโกดังนะครับ
คือจากการตรวจสอบเพราะว่าโกดังแห่งนี้นะเจ้าของได้รับอนุญาต
ได้ขออนุญาตนะคุณได้ขออนุญาตเปิดเป็นร้านขายสินค้าการเกษตร

ใช่ฮะเปิดเป็นร้านขายสินค้าการเกษตรและของใช้ในครัวเรือน
ไม่ได้ขออนุญาตเก็บวัตถุเชื้อเพลิงดินประสิวหรือระเบิด
ซึ่งถือว่าอะไรฮะผิดกฎหมายเต็มผิดเต็มนะครับ
ล่าสุดตำรวจได้ออกหมายเรียกเจ้าของโกดังให้เข้ามา

หาหลักก็คือความผิดเกี่ยวกับการครอบครอง
การทำให้เกิดระเบิดมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บ

รวมถึงการก่อสร้างโกดังเก็บวัตถุระเบิด

คุณถ้าไปดูนะข้อมูลการทำโกดังเก็บวัตถุระเบิดคุณ
ตัวโกดังกับรั้วก็ต้องห่างกันหลายสิบเมตรแล้วนะ
แล้วก็ตัวโกดังเองนะฮะก็ต้องห่างจากชุมชนประมาณสักห้าร้อยเมตร
คุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เป็นเงื่อนไข
ในการที่จะทำโกดังเก็บพลุเก็บวัตถุอันตรายแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้การก่อสร้างโกดังคุณ
แหม่มันอยู่ติดกับบ้านเรือนประชาชนเลยนะ

ใช่ฮะใบอนุญาตก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ทางนี้เจ้าของโกดังติดต่อเพื่อขอมอบตัวทางโทรศัพท์แล้วนะ

อย่างที่ตำรวจบอกนะฮะหนึ่งสิงหาคม
ซึ่งหากไม่มาจะออกเป็นหมายจับต่อไปนะครับ

พบว่าเจ้าของโกดังเคยถูกจับนะฮะถูกจับดำเนินคดี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในข้อหาไม่มีใบอนุญาต

แต่ยังกลับมาเปิดโกดังเก็บพลุ

ใช่ค่ะแล้วถามว่าคนที่ประสบเหตุล่ะ
เมื่อกี้ไงที่พี่บุ๊คบอกว่าได้รับผลกระทบ สามพัน กว่ารายใช่ไหม

ทางนายวันมูฮัมหมัดนอมธาประธานรัฐสภา
ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ
กำชับนะให้ผู้ว่าดูแลเรื่องของการเก็บพวกพลุดอกไม้ไฟ
ประทัดต่างในชุมชนต้องดูแลให้ดี
ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้ชุมชนโรงเรียนวัดบ้าน

แล้วก็ย้ำนะว่าไม่ใช่จะสำรวจเฉพาะที่เกิดเหตุที่ตลาดมูโนะนะ
แต่ต้องไปสำรวจทุกพื้นที่ให้ล้อมคอกเอาไว้เลย
ให้ครอบคลุมทั่วประเทศด้วยนะคะ ใช่ฮะสำหรับความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
ซึ่งมีมากกว่า สามพัน คนนอกจากเงินเยียวยาจากกองทุน
เงินช่วยเหลือผู้ประสบสารภัยที่มอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ ห้าหมื่น บาท
ยังมีเงินทุนเลี้ยงชีพครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาทนะครับ
กรณีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็เงินชดเชยสำหรับบ้านเรือนที่รับความเสียหาย
อกจากนี้ตอนนี้ทางจังหวัดนะคุณ
คือเปิดรับบัญชีเปิดบัญชีรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะแล้ว
นะฮะ อยากให้พี่บุ๊กย้ำอะเพราะว่าเราไม่อยากให้แบบมิจฉาชีพเอาจังหวะนี้มาแอบอ้างเนาะ
ใช่นะฮะก็บัญชีเดียวเท่านั้นนะฮะ
ชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะ
ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสนะครับ

ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสนะฮะ
บัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนั่นเองนะครับ
หรือใครต้องการบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้นะคุณ
ยังมีสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นมากมายนะที่ต้องการนะครับ
ก็สามารถที่จะบริจาคได้นะฮะ
ทางกองอำนวยการต้องการมากเป็นพิเศษก็อย่างเช่น
สบู่ยาสีฟันแปลงสีฟันชะพูสะผมนะผ้านามัย
มเพิร์สนมกล่องนมผงเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม
แล้วก็ของใช้จำเป็นซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวอะไรเหล่านี้นะครับ
ก็สามารถส่งสิ่งของช่วยเหลือได้ที่จังหวัดนราธิวาสด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องของการตรวจพิสูจน์นะคุณเขาบอกว่า
หลุมขนาดแบบอะไรนะหลุมขนาดใหญ่สองหลุมนะ
ในจุดเกิดเหตุมันเป็นหลุมที่สำคัญมากนะครับ
เพราะตรงนี้มันน่าจะเป็นอนุภาพของระเบิด
ที่มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม

เผื่อใครแบบอยากที่จะร่วมร่วมบริจาคนะคะ
ก็สามารถบริจาคได้ผ่านทางธนาคารกรุงไทยนะคะ
เลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้ว

ใช่ฮะช่วยเหลือพี่น้องกันได้นะครับ